ข่าวต่อไปนี้มีสองประเด็นอยู่ในข่าวเดียวกัน
ประเด็นแรกคือลุงเขาเจ็บใจมากเลย
ไก่หายตั้งยี่สิบกว่าตัวอีกประเด็นนึง
ลุงเขาจะเอาเลขทะเบียนรถกระบะเขาเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่ครับเอามันเกี่ยวข้องกันยังไง
มาดูฮะ นายสุเมฆพิมพ์บุตรอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ท่านเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านโคกล่องตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เล่าบอกว่าเลี้ยงไก่มาแปดเก้าปีนะครับซึ่งขณะนี้เลี้ยงไว้ทั้งหมดประมาณร้อยตัว
ไม่เคยถูกคนร้ายขโมยสักครั้งแล้วก็ไม่ได้สงสัยคนในหมู่บ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นหัวขโมยต่างถิ่น
เมื่อเขากับภรรยาเข้านอนนะครับเมื่อคืนนี้สามทุ่ม
แล้วตอนสักตีสองครึ่งได้ครับคุณผู้ชมครับลุงเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวมันเห่าเห่าไปตามถนนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ก็เลยตื่นมาดูความเรียบร้อยแต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เอกใจอะไรครับ
ว่ามีคนร้ายมาขโมยไก่หรือเปล่านะครับ
กระทั่งช่วงสายลุงเขาจะเอาอาหารมาให้ไก่นะครับ
คือลุงเขาเล่าบอกว่าไอ้ไก่ที่เลี้ยงไว้เนี่ยนะยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ย
มันกำลังเป็นนุ่มเป็นสาวเลยหายไปหมดยี่สิบเอ็ดตัวเลย
แต่ละตัวหนักประมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลกรัม
รวมมูลค่าถ้าขายก็สักสี่พันบาทได้
ทีแรกคิดว่าจะไม่แจ้งความแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลับ
นะฮะกลับหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ
แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดคือลุงเขาเล่าต่อ
เขาบอกว่าที่จะจับไก่ไปขายแล้วเนี่ยนะ
คือจะเอาเงินมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถกระบะ
ทะเบียนบใบไม้นหนูหกหกเจ็ดหก อุดรธานี
คือคันนี้ใช้งานมาร่วมยี่สิบปีได้แล้ว
แต่หัวขโมยเนี่ยมันขโมยไก่ไปซะก่อน
ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
เล่าความฝันให้ฟังคุณผู้ชม บอกว่าสองวันที่แล้วฝันนะมันเป็นลางหรือเปล่าฝันว่ารถกระบะคู่ใจอยู่ริมถนนนะท่านเล่าเป็นตุเป็นตะเลยนะบอกรถกระบะเนี่ยจอดอยู่ริมถนนแล้วคู่กรณีพุ่งมาชนอย่างจังรถตะแคงเลย พอออกมาจากรถได้บอกคู่กรณีอย่าหนีไปไหนนะแล้วก็รีบไปแจ้งตำรวจแล้วก็กลับมาพบว่าคู่กรณีหายไปทั้งรถทั้งคน
ลุงก็เลยบอกว่ามันน่าจะเป็นฝันบอกเหตุลางไม่ดี

แต่ยังไงก็ตามทะเบียนรถที่อ่านไปเมื่อสักครู่
เผื่อแบบว่าประมาณว่าเสียของไปแล้วจะได้ของมาอะไรแบบนี้ไง